ถามกันหน่อยสิคะว่าถนนในพื้นที่ใครเป็นแบบที่นี่บ้างนะคะ

เป็นการทำถนนขยายพื้นที่พื้นผิวการจราจรเนาะ
แต่กลายเป็นการฟีเจอร์ริ่งกันของถนนสามแบบ
เป็นลาดยางลูกรังแล้วก็หินคลุก
ผู้ใหญ่บ้านนะคะบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะ
ฝนตกถนนลื่นกลายเป็นแอ่งน้ำรถก็จม
แล้วพอทำเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนฝุ่นเยอะไปหมด
ลองไปฟังเธอบ่นสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ รถมาเนี่ยเลี้ยวจมไหมจมตรงมันก็ทนฝุ่นพอแล้วไม่อยากพูดหยาบๆฝุ่นนะเจ้าวุฒิอะไรกันก็
ไม่รู้ กลางวันก็เจอฝนแล้วเนี่ยแล้วฝนตกน้ำท่วมก็มาเฉอะแฉะอย่างเงี้ย
มันใช่ไหมคุณสุภาษาลาคือมันใช่ไหม
ไม่น่าใช่แหละค่ะนี่นี่เรียกถนนเหรอคะถนนเหรอคะ
เออเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกในฐานะตัวแทนชุมชนเดือดมากจริง
นี่คือนางมานิสาพัชราคมนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
บอกขอระบายหน่อยเถอะชาวบ้านเขาเดือดร้อนมาก
ทำถนนเนี่ยเออมันเข้าใจว่าหวังดีเนอะ
อยากขยายพื้นผิวการจราจรแต่เนี่ยมันอะไร
มันได้ไหมชาวบ้านได้รับผลกระทบไปหมด
น้ำก็ท่วมถนนก็แฉะฝุ่นก็เยอะ
รถที่ใช้เนี่ยติดลมมาเป็นสิบคันแล้วจมดินโครนลงไปแบบนี้เลย
ถนนเส้นนี้นะคะคือเส้นทางสุขุมวิทย์สายเก่าค่ะ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางปะกงระยะทางเนี่ยสามร้อยเมตร
ที่เขาพยายามขยายช่องทางการจราจร
เขาขยายแบบนี้คุณผู้ชมค่ะพื้นที่ที่เป็นถนนลาดยาง
มีหนึ่งเลนให้รถวิ่งอีกเลนหนึ่งเป็นลูกรัง
อันนี้ไม่แน่ใจให้ใครวิ่ง และบางส่วนเป็นหินคลุก ค่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องให้ใครวิ่ง
ถนนลูกรังให้ให้รถมอเตอร์คลอสวิ่ง
เอาเขามีการแข่งขันกันเหรอคะหรือยังไง
แล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ
ฝนไม่ตกก็ฝุ่นเยอะเพราะมันมีลูกรังมีหินคลุก
ส่วนฝนตกปุ๊บอ้าวโหนี่เลยเป็นหลุมเป็นแอ่งน้ำแบบนี้
กระบะขับมากี่คันกี่คันตกหล่มทุกคัน
ต้องไปอาศัยรถยกค่ะ
อาศัยรถยกมายกรถขึ้นไม่รู้กี่คันแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกไม่ไหวแล้วจริง
ฝนไม่ตกเนี่ยฝุ่นฟุ้งไปหมดเลย
แถมตอนก่อสร้างที่เธอโกรธมากๆคืออะไรรู้ไหมตอนจะก่อสร้างนี่นะไม่เห็นมี
ถามความเห็นชาวบ้านเลยอะ ถามกันสักหน่อยไหมว่าเออมันมีปัญหาอะไรยังไงตรงไหนบ้างเอา ค่ะ
ฟังเธออีกสักช็อตนึงแล้วกันนะ เกรี้ยวกราดเหมือนกันนะคะคือคงจะเดือดร้อนจริงๆ
ต้องออกมาพูดแทนลูกบ้านอะไรแบบนี้

ติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาบอกอ่าสั่งการแล้วนะ
ให้นางสุกัญญาแตงเจริญประหลัดอำเภอบางปะกง
รักษาการในอำเภอบางประกงลงพื้นที่เดี๋ยวนี้
ไปตรวจสอบแล้วก็รับข้อร้องเรียนจากชาวบ้านเลย
ปรากฏว่าตอนนี้เขาอยู่ระหว่างตกลงกันนะคะ
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันคือพื้นที่เทศบาลตำบลบางปะกงกับอำเภอบางปะกง
เลยยังไม่ได้มีการคุยกับอบจฉะเชิงเซาอะค่ะเรื่องการทำถนนเส้นนี้
สุดท้ายเลยต้องมานั่งประชุมหารือชาวบ้านอีกครั้งสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะประสานอบจฉะเชิงเซาให้เร่งผู้รับเหมามาดำเนินการแก้ไข
เออ ก็ต้องคุยกันก่อนทำงานเนาะ อืม ฟีเจอริงกันสามอย่างก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเลือกไม่ได้ ผสมกันได้ยังไงอะ
เลือกไม่ได้ อันไหนเหมาะ เอาแบบไหนดี แต่อยากให้คุยกันก่อนอย่างที่เขาบอกอะอย่างน้อยทำอะไรถามชาวบ้าน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำ ค่ะ